ไปดูต่อกันที่ยุ้ยจีรนันกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะนานทีจะได้มาออกรายการที่มาเจอสองหนุ่ม
สองหนุ่มที่ว่านี่ไม่ใช่หนุ่มหล่อที่ไหนนะคะแต่ว่าเป็นหนุ่มน้อยน่ารักอย่างสายฟ้าแล้วก็พายุนั่นเองค่ะ
พอเห็นโมเมนต์ประทับใจกันแบบนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณยุ้ยลองมีเองดูไหม
นี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นภาพที่หยอกล้อเล่นกันดูคล้ายกับคุณแม่คุณลูก
งานนี้ก็ถามพี่ยุ้ยหน่อยละกันว่าพร้อมจะมีเบบีเป็นของตัวเองหรือเปล่า
ซึ่งเจ้าตัวบอกทันทีนะคะว่าขอเวลาทำงานอีกไม่เกินสามปีค่ะ
แต่ก็ได้มีการวางแผนด้วยการไปฝากไข่มาแล้วด้วยนะคะก็ไปทำมาแล้วแหละ
แต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนนะคะยังไม่สำเร็จดี

แล้วเดี๋ยวจะปล่อยให้มีด้วยวิธีธรรมชาติเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เชื่อมั่นในฝีมือของคุณสามีคุณทันธนากรนั่นเองค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็เชื่อด้วยว่าเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่บุญภาวาสนาส่งจ้า

แต่ใจหนึ่งก็แบบเป็นคนทำงานแล้วไม่เคยแบบ

มีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราท้องเราก็ต้องแบบ
ต้องหยุดงานต้องอะไรยังแอบคิดถึงอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน
ขอเวลาอีกสักปีนึงสองปีอะไรอย่างนี้

จริงตั้งใจไปฝากไข่เพื่อที่จะแบบ
เก็บเอาไว้พร้อมเมื่อไหร่ก็มีได้เลยอะไรอย่างนี้
แต่ฝากไข่ถ้ามันไม่สำเร็จก็เดี๋ยว

ไม่ท้อเลยนะเพราะว่ายุ้ยคุยกับคนเยอะมาก
บางคนทำสิบรอบ บางคนทำเจ็ดแปดรอบ

มีก็คือมีถือว่าโชคดีไป

คิดว่าเรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญมากกว่า

ลูกหลานก็เต็มบ้านหมาแมวก็มี

Working Woman มากนะคุณผู้ชมเพราะว่าทำหลายหน้าที่เหลือเกิน
ตอนนี้ก็เป็นผู้จัดอะไรด้วยนะจ๊ะภาระมันเยอะ